คุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูตามเรื่องเล่าตามนิทาน
เจอยักษ์ต้องวิ่งทำอะไรคะวิ่งหนีไหม เออวิ่งหนี
ยักษ์ต้องวิ่งหนีเนอะแต่ว่าคนนี้เจอยักษ์วิ่งเข้าหานะคะ
เอาทำไมอะ คือมีผู้หญิงคนนึงเขาบอกป่วยเป็นโรคประหลาด
ไปหาหมอหมอก็หาไม่ได้ว่าเธอป่วยเป็นอะไร
แต่มันเจ็บปวดแล้วมันทรมานมากสามีเลยตัดสินใจพาไปหาอาจารย์ขุนกวี
อาจารย์ขุนกวีปลุกยักษ์มาไล่อาการป่วยนะคะ

ไม่ได้เป็นข่าวทำร้ายร่างกายทุบตีโหดเยี่ยมใช้ความรุนแรงนะคะ
อาจารย์ขุนกวีเขาปลุกยักษ์ขึ้นมารักษาผู้หญิงคนนึงค่ะ
อาจารย์ขุนกวีศรีสยามบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ถูกพูดผีเข้าสิงจนเจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุหาอาการไม่เจอ
ผู้หญิงคนนี้ก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
อาจารย์ขุนกวีว่ากระบองตีไปตามร่างกาย
บุกยักษ์มาทุบเอาทุบเอา

บ้างอะช้ำไหมเนี่ยเขาบอกคือก่อนหน้านี้
ภรรยาเขาว่าป่วยไม่รู้สาเหตุหาหมอก็ตรวจไม่เจอว่าป่วยเป็นอะไร
มาหาอาจารย์ขุนกวีให้รักษาทำพิธีเรียกเหล่าบรรดายักษ์ให้เปิดทาง
หาสาเหตุของอาการเจ็บป่วยให้เจอทำพิธีอยู่สี่ชั่วโมงคุณคิง
ถามว่าเจอไหม ไม่เจอค่ะ แต่ทำอยู่สี่ชั่วโมง เจอไหมฮะ อ้าว
ภรรยาเขามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงรีบพาส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
สุดท้ายคุณรู้ไหมเขาป่วยเป็นอะไร สโตรกค่ะ เป็นอะไรฮะ
เส้นเลือดในสมองตีบเฉียบพลันนะคะต้องผ่าตัดสมองทันทีอุ้ย
เพราะดีนะไปถึงมือหมอทันอะ
เขาเป็นคนจิตอ่อน ก็เหมือนจะมีวิญญาณเขาเรียกผีผ่านร่างนะครับ
ก็มีอาการไม่สบายเนื้อสบายตัว เอาอาวุธที่อาจารย์ได้ทำให้เนี่ย
ที่ไปที่ตามร่างกายเนี่ยก็จะมีผีเราเราเชื่อว่าเป็นผีนะครับ
วิญญาณที่อยู่ในร่างที่เขาส่งมา ก็จะออกมาแบบร้องโอดโอยนะครับ
แต่ก็ไม่ได้นะครับก็ออกไล่ไม่ได้เพราะผมไม่เก่ง
ทำมาหลายครั้งก็ไม่หายอาจารย์ก็เลยเจรจากับ
ทาง เจ้ากรรมนายเวรนะครับเปิดให้เขาเปิดให้
เพื่อว่าจะได้เจอว่าเราเป็นโรคอะไรกันแน่พออาจารย์เปิดให้นี่
ก็ปรากฏว่าเจอเจอเป็นโรคสโตรก โอ้ย คุณผู้ชม สี่ชั่วโมงทำพิธี
เหยียบตีกันอยู่ตรงนี้อะสโตรกนี่ถ้าถึงมือหมอช้า
อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะเอ้าทีมข่าวไปคุยกับอาจารย์ขุนกวี
บอกสาวในคลิปโดนของเลยปวดหัวเดินไม่ได้
หาหมอก็รักษาไม่หายเลยปลุกเหล่าบริวารยักษ์มาช่วยกันเปิดทาง
ขอเจ้ากรรมนายเวรให้หาสาเหตุอาการป่วยให้เจอ
ถึงได้รู้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
คือเขาไปโดนของมาด้วยแล้วก็มีเวรกรรมด้วย
ที่ว่าบังอยู่เขาอาการเขาเดินไม่ได้ปวดหัว
คือเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยแบบจนแฟนเขาเครียด
ก็เลยมาหาผมก็ทำการรักษาไป
คลิปอะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยตัวผมเองเนี่ย
ผมไม่ใช่ร่างทรงถูกไหมครับบางอย่างผมมองไม่เห็น
ลูกศิษย์ผมนะครับบางคนเนี่ยคือเขาเรียกว่าร่างทรงแอบอะ
ซึ่งเป็นพวกยักษ์แหละนะที่มีร่างทรงที่เป็นยักษ์อะ
แต่ส่วนบุคคลนะคะไม่ขอไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันแต่เวลามีอาการป่วยอะไรแบบนี้คุณผู้ชมมันอันตรายมากนะหาคุณหมอให้ไวที่สุดนะคะเพราะว่านี่ถ้าเกิดผู้หญิงคน
ไปช้ากว่านี้ดิฉันไม่อยากคิดเลยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเส้นเลือดในสมองตีบมันมีโอกาสแตกนะคะอืมขอให้หายไวๆนะคะ